ปลาร้าว่าแซ่บแล้วแต่นี่ยายจ๊ะแซ่บกว่า
ยังไงนะคะจะเป็นยังไงค่ะไปชมเลยค่ะ
กับช่วงจอแจ๊ริมจอ

จ๊ะนงพนีพิธีกรอารมณ์ดีเศรษฐีป้ายแดง
เรื่องร้องเธอก็ดีเรื่องเล่นนี่ถนัด
ไม่ว่าจะทางบ้านหรือหน้าเวที
ก็ม่วนคักมักอีหลีจ้า
มีน้องจ๊ะเพิ่มความฮาตลอด
ลอดล่าสุดบอกมาขายสวยไม่ใช่สายค่ะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไปดูจ้ะ
จ๊ะกับทีมงานนี่สายเอ็นมืออาชีพ
แต่น้องนางข้างล่างเวทีนั้นคืออะไร
แม้จังหวะมันน่าห้านไม่เกรงใจ
ว่าแล้วเห็นหลังก็อยากจะเห็นหน้า
เพื่อจะเอาไปฟ้องป้าข้างบ้าน
เจอกันคราวหน้าต้องขอด่วนสักเพลงละกัน

จังหวะมันได้ดิฉันโฟกัสคนข้างล่างเวทีมากกว่า